วันนี้เราต้องจับตาไปที่ข้อเสนอของ
คณะกรรมธิการปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดินนะครับ
ที่มีข้อเสนอให้มีคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ

ติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจายครับ
สวัสดีครับคุณดาว คุณก๊อฟ ครับสวัสดีครับขออภัยสุดวิสัยที่จะมาห้องส่งได้ทันนะฮะ สวัสดีค่ะเชิญค่ะเชิญเลยครับ ครับ
เรื่องที่คุณก๊อฟเกริ่นไว้เมื่อกี้เนี่ย
หลายคนบอกว่าให้จับตาดูเถอะนี่จะเป็นระเบิดเวลาลูกใหม่
เพราะว่าวันนี้ สนชเขาจะประชุมกันและคงจะถกกันเรื่องนี้มากพอสมควร
เรื่องนี้ก็คือว่าเรื่องที่สปทเนี่ย
เขาเสนอที่จะให้คอรมอ นำเรื่องนี้เข้าสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
เพื่อให้คลอดเป็นกฎหมายออกมา
เรื่องที่ว่าก็คือว่าจะมีการผลักดันให้มีคณะกรรมการยุทธศาสตร์แห่งชาติ
ก่อนที่จะรัฐบาลใหม่ ที่มาจากการเลือกตั้งจะเข้ามาบริหาร
ฝ่ายที่ผลักดันเรื่องนี้ก็คือคณะกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
ด้าน บริหารราชการแผ่นดิน ที่มีพันตำรวจตรียงยุทธนกสารสมบัติเป็นประธาน
ในโครงร่างนี้บอกว่าบทบาทหน้าที่ของกรรมการยุทธศาสตร์แห่งชาติคือกำหนดยุทธศาสตร์
ตามกรอบที่พระราชบัญญัติกำหนด คือมี ยี่สิบ ปี ยี่สิบ ปีเนี่ยให้ออกพระราชบัญญัติผูกไว้เลยว่ารัฐบาลที่มา
การปฏิบัติให้ได้ อ่าทีนี้ลองย้อนดูโครงสร้างหน่อยซิว่าเขาเสนออย่าง
คณะกรรมการยุทธศาสตร์แห่งชาติตามข้อเสนอของสปทด้าน ปฏิรูประบบราชการ
มียี่สิบห้าคนครับ มียี่สิบห้าคนในยี่สิบห้าคนนี้
จะมีตั้งแต่นายกเป็นประธาน มีประธานสภาผู้แทนราษฎรประธานวุฒิสภาเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง
แล้วก็มีผู้ทรงคุณวุฒิด้านต่างๆจำนวน ยี่สิบสอง คน จำนวน ยี่สิบ
ทีนี้แล้วยังกำหนดให้มีคณะกรรมการบริหารยุทธศาสตร์ชาติจำนวนยี่สิบเก้าคน
คนนี้มาจากไหนมาจากหัวหน้าส่วนราชการระดับสูงครับ
เช่น เลขาธิการคณะรัฐมนตรี เช่นผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ
เลขาธิการสภาความมั่นคงผู้ทรงคุณวุฒิที่มีอำนาจหน้าที่สำคัญ
เหล่านี้เป็นต้น ทีนี้ ถัดมาก็คือให้มีการจัดตั้งสำนักงานคณะกรรมการยุทธศาสตร์แห่งชาติขึ้น
ก็แปลว่ามีสถานที่ทำงานนะมีงบประมาณมีบุคลากร
แล้วที่สำคัญก็คือว่า หน่วยงานนี้ไม่ขึ้นกับหน่วยงานอะไร
ไม่ขึ้นกับหน่วยงานใด อ้าว ดูอำนาจหน้าที่ในข้อเสนอที่สปทเสนอ
อำนาจหน้าที่ก็คือจัดทำยุทธศาสตร์ชาติด้านต่างๆตรวจสอบการไม่ปฏิบัติตามยุทธศาสตร์ชาติของรัฐสภาของคอรมอขององค์กรหรือหน่วยงานของรัฐ
แล้วยังให้อำนาจระบุไว้ว่า ถ้าฝ่ายการเมืองไม่ปฏิบัติตามแผนยุทธศาสตร์ที่ว่านี้
คณะกรรมการยุทธชุดนี้ก็จะนำเสนอวุฒิสภา เพื่อดำเนินการตามรัฐธรรมนูญ
และถ้าข้าราชการไม่ทำตามก็ส่งเรื่องให้ปปช.
ปรากฏว่าทันทีที่ปรากฏข่าวนี้แพร่มออกมา เขามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เขาบอกว่าเอ๊ะ อันนี้มันคืออำนาจที่หกนี่ ที่มีอำนาจเหนือรัฐบาล
เหนืออำนาจอธิปไตย อำนาจอธิปไตยนี่เราเรียนหนังสือกันมาเขาก็รู้ว่ามีสามอำนาจคืออำนาจนิติบัญญัติ
อำนาจบริหาร อำนาจตุลาการ นี่สามอำนาจอธิปไตย อ้าวตอนหลังคนก็บอกว่ามีอำนาจที่สี่ด้วย
ก็คือองค์กรอิสระ อ้าวแล้วพอมาดูร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เขาบอกมีอำนาจที่ห้าเพิ่มขึ้นมาอีก
ได้แก่ศาลรัฐธรรมนูญ อ้าวแล้วนี่จะมีอำนาจที่หกขึ้นมาอีกก็คือคณะกรรมการยุทธศาสตร์แห่งชาติที่ว่าเนี่ย
บางคนที่เป็นฝ่ายการเมืองเขาก็บอกว่า อ้าว ถ้าอย่างนี้ฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายบริหาร ที่มาจากประชาชนเนี่ย
ก็แทบจะทำอะไรไม่ได้เลย จะมาริเริ่มนโยบายอะไรใหม่ตามที่หาเสียงไว้กับประชาชน ก็ทำไม่ได้
เพราะถ้าฝืนไปทำและขัดกับรัฐกับแผนยุทธศาสตร์ประเทศที่คณะกรรมการชุดนี้กำหนดไว้เนี่ย
โอกาสจะถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นตำแหน่งหน้าที่ มีโอกาสสูงครับ
หรือเผลอๆมันจะติดคุกเอา เขาถึงบอกว่านี่จะเป็นระเบิดเวลาลูกใหม่
ที่ฝ่ายการเมืองได้ยินแล้วเขาสะดุ้ง แล้วเขาก็บอกว่า ถ้าอย่างนี้ปล่อยไว้เนี่ย มันจะมีปัญหาตามมา

มุมที่หนึ่งก็คือว่า คนที่เห็นคล้อยตามเนี่ยเขาบอกดีเหมือนกัน
เพราะว่านโยบายการยุทธศาสตร์พัฒนาประเทศในบ้านเราเนี่ยมันลุ่มลุ่มดอนดอน ไปไม่ถึงไหน
รัฐบาลมาใหม่ทีนึงก็เปลี่ยนทีนึงรัฐบาลมาจากอีกซีกหนึ่งก็ไม่เอานโยบายเก่าที่รัฐบาลเก่าทำไว้
ดีหรือไม่ดีไม่รู้แต่มันไม่ต่อเนื่อง
ฉะนั้นลักษณะที่ลุ่มลุ่มดอนดอนเหล่านี้ ประเทศเราจึงพัฒนาไปไม่ถึงไหน
สู้เพื่อนบ้านเขาไม่ได้ที่เขาวางแนวทางพัฒนายุทธศาสตร์ไว้แล้วก็เดินสู่ยุทธศาสตร์นั้นอย่างชัดเจน
ใครจะไปใครจะมา ก็ต้องเดินแนวทางนี้ ไม่ใช่ว่าพอรัฐบาลใหม่มาก็ล้มนโยบายรัฐบาลเก่า
เอารัฐบาลใหม่ตามมาอีกก็ล้มรัฐบาลที่เพิ่งผ่านไปอีก
ถ้ารักษณะอย่างนี้โดยประสบการณ์เขาบอกว่าบ้านเมืองมีปัญหา นี่ถ้ามองในแง่ดี
แต่ถ้ามองในแง่ที่ว่าเอ๊ะนี่จะเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่คนที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
มาลดบทบาทมาลดอำนาจหน้าที่ของฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติที่มาจากการเลือกตั้ง
พูดง่ายๆก็คือว่า มาลดบทบาทของฝ่ายนิติบัญญัติที่จะมาออกกฎหมายมาลดบทบาทของฝ่ายบริหารที่มาเป็นรัฐบาล

เรื่องที่รัฐบาลจะวางแผนต่างไว้ไม่ใช่เคยไม่เคยมีนะครับ
ก็แผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติที่เราใช้กันมาห้าปีเปลี่ยนทีหนึ่งห้าปีเปลี่ยนทีหนึ่ง
มีสภาพัฒน์หรือที่เรียกกันว่าคณะกรรมการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ที่จอมพลสฤษดิ์วางไว้ตั้งแต่ปี สองพัน
อันนั้นก็กำหนดแผนยุทธศาสตร์
รัฐบาลไหนจะเข้ามาบริหารประเทศก็ต้องเอาแผนของสภาพัฒน์นี่แหละมากางดูว่าสภาพัฒน์วางกำหนดแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไว้ยังไงแล้วก็เดินตามนั้น
แผนสภาพัฒน์นี่ห้าปีห้าปีเขาปรับเปลี่ยนทีหนึ่ง
เอ๊ะแต่ไปดูแผนยุทธศาสตร์ประเทศเนี่ยวางไว้ตั้งยี่สิบปี
อ้าวหลายคนก็บอกว่ายี่สิบปีเนี่ยโครงสร้างของโลกมันเปลี่ยนไปเยอะโครงสร้างเศรษฐกิจโครงสร้างอะไรต่างๆสังคมเปลี่ยนไปเยอะ
แล้วถ้าไปวางล่วงหน้าไว้ตั้งยี่สิบห้าปี แล้วมันจะไหวเหรอจะมาปรับเปลี่ยนก็ไม่ได้ที่สำคัญคือประเด็นนี้จะเป็นหัวข้อถกเถียงกันว่า จะนำไปสู่ที่ว่า จะปล่อยไว้ได้ยังไง
ฉะนั้นเขาถึงบอกว่านี่คือระเบิดเวลาลูกใหม่ที่ต้องตามดูครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ
ขอบคุณคุณสุภาพคลี่ขจายนะคะในขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะคะ
ก็เป็นเรื่องที่ยังคงมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันอยู่นะคะ
สำหรับเรื่องเกี่ยวกับคณะกรรมการบริหารยุทธศาสตร์ชาตินะคะ
ฝ่ายร่างก็มุ่งหวังให้ประเทศนั้นมีแนวทางในการพัฒนาประเทศไปถึง ยี่สิบ ปีนะคะ
แต่ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยก็บอกว่ากลัวที่จะมีอำนาจใหม่ขึ้นมา
ซึ่งอยู่เหนืออำนาจอธิปไตยซึ่งเป็นของปวงชนชาวไทยนะคะ